ทีนี้ไปที่นครสวรรค์กันหน่อยเขาบอกว่า
วัดนี้เรื่องลือว่ามีอะไรดีอะไรเด็ดให้บรรดานนักเสี่ยงโชคจ้า
เอ๊ะอะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าเด็ดนะ
วัดนี้คือวัดหลวงพ่อจ้อยหรือว่าวัดศรีอุทุมพรนะคะ
อยู่ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เฮ้ยถ้าเห็นภาพแบบนี้พอจะนึกออกแล้ว
ใช่ค่ะเราพามาส่องอะไรดีอะไรเด็ดที่ต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทอง
ที่นี่แหละที่เขาว่ากันว่าอุ้ยมีอะไรให้ได้คิดวิเคราะห์

แต่ก่อนอื่นเลยมาถึงวัดแล้วต้องทำยังไง
ไปกราบไหว้สรีระสังขารหลวงพ่อจ้อยกันก่อนนะคะ

ซึ่งหลวงพ่อจ้อยเนี่ยเป็นเกจิชื่อดังที่มีชื่อเสียงมายาวนานมากแล้วนะคะ
หลังจากนั้นก็เดินไปข้างสระน้ำไปกราบไหว้
ตะเคียนแม่ศรีมณีทองตรงนี้เลย
ชาวบ้านที่เคยดูผ่านทางรายการตลอดข่าวของเราเนี่ย

ว่าต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทองต้นนี้
ใหญ่มากใหญ่จริง
ที่ติดอยู่บริเวณลำต้นของแม่ศรีมณีทอง

คำใบ้ปริศนาที่บริเวณลำต้นของแม่ศรีมณีทอง
เขียนเอาไว้ว่าหงกับปลาสามตัวขึ้นบน
จิ้งจก จิ้งจกเจ็ดตัวลงล่าง
เฮ้ยเอางี้ แยกทีละอย่าง มันยัง ไงมันยังไง
หงหงหงกับปลาสามตัวขึ้นบน
แยกหงก่อนหงนี่ยังไงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เพิ่งโดนไป
ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี

จิ้งจก เสียงจิ้งจกเหรอ?

ทำไมเนี่ยเขาทำอยู่เอาเป็นว่า

และความเชื่อส่วนบุคคลเอามาให้ดูให้มันยาก
ยากไปงั้นแหละ ว่าใครจะตอบได้ใครจะคิดออกแล้วอย่าลืมส่งมาบอก

ดูแบบขำอย่าไปคิด

ชีวิตครับ สีสันมาเต็ม ใช่นะคะโอ้โห จินตนาการมาเยอะเลย